ไม่มีวันไหนที่จะไม่มีเรื่องปัญหาเพื่อนบ้าน

ผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยโอ้โหสังสรรค์ทีนี่เสียงดังเหลือเกิน
เธอก็เลยไปเตือนครับแต่พอไปเตือนสิ่งที่ได้กลับมาคืออีกฝั่งยกพวกมาเลย

นี่เป็นคลิปที่ผู้เสียหายร้องเรียนเพราะว่าเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดัง
แต่พอไปเตือน ฝั่งนั้นยกพวกมาเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์มาทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับยี่สิบสองกรกฎาคม
บ้านของเธอเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
มีอีกคลิปหนึ่งจากกล้องวงจรปิดเมื่อสี่กรกฎาคมต้นเดือนละ
ตอนเที่ยงคืนคุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าจะมีเสียงนี่ เสียงเพลง โอ้โห ดังสนั่นทีเดียว
ยามวิการด้วย มีอีกคลิปหนึ่ง ยี่สิบสาม กรกฎาคม ครับ
ก็คือเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามโมงครับ ก็ยังตั้งวงเล่าโอ้โหนี่กินไม่เลือกเวลานะ
แล้วก็ส่งเสียงดังเหมือนเดิมครับ ผู้เสียหายชื่อว่าคุณแคทอายุ ยี่สิบเก้า ปี
บอกโอ้โหเธอต้องทนกับพฤติกรรมแบบนี้ของเพื่อนบ้านมาเป็นปีแล้ว
พอไปเตือนก็โดนข่มขู่กลับมาเขาข่มขู่ยังไงคุณแคท
ถ้ามีปืนกูยิงไปแล้ว แล้วบางครั้งก็ทำท้าทำท่านะ เงื้อเงื้อขวดเหล้าอะง้างมาแล้ว เอ้ย อ่า
จะตีเธอกับแม่เธอที่ไปเตือนด้วยเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เคยไปแจ้งความไว้แล้ว
ตำรวจก็ทำได้แค่รับเรื่องครับไม่ได้ดำเนินการใดๆเลยเธอก็เลยตัดสินใจขายบ้านไปแล้ว
เพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยรับฟังคุณแคทหน่อยครับ
หนูแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้แล้วรอบแรกว่าโดนข่มขู่ว่าถ้ามีปืนกูจะยิงแล้ว
หนูก็เลยว่าความปลอดภัยของหนูอะไม่มีหนูก็เลยเออไปแจ้งความดีกว่าอย่างไร
ทนไม่ไหวก็ส่วนหนึ่งแต่เหตุที่หนูว่าไม่ปลอดภัยมากกว่าเพราะโดนข่มขู่ว่า เดี๋ยวมึงเจอกู
เจอกูหนูไม่รู้ว่าเจอแบบไหนเพราะว่า เขาถ้าถึงขั้นที่เอาขวดมาจะมาตีผู้หญิงนี่
หนูก็ว่าเขาคงไม่สนใจอะใช่ ตัดตัดสินใจคือขายบ้านออกมาอยู่ที่อื่นดีกว่า เลยตัดสินใจ
ส่วนแฟนนุ่มของคุณแคทครับซึ่งเป็นคนในคลิปคุณผู้ชม
คลิปแรกที่เรา เปิดว่าโดนอีกฝั่งหนึ่งยก พวกมาเ ข้ามาหาเรื่องเนี่ย โดน ข่มขู่ ว่าถ้ามีปืนครับ
ตัวแฟนนุ่มเขาก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะเพื่อนบ้านเนี่ยขับรถเข้ามาหาเรื่องถึงหน้าบ้าน
แล้วก็มาขู่ด้วยว่าทำไมต้องไปฟ้องเจ้าของที่อะ แล้วก็อ้างว่าพวกเขาไม่ได้ส่งเสียงดังอะไรขนาดนั้น
แถมขู่ด้วยมึงเยอะเหรอมึงเยอะเหรอเดี๋ยวจะโดน นี่ฮะเขาขู่ มาแบบนี้ อื้อ ฮือ
จากนั้นก็โดนกลุ่มเพื่อนบ้านเนี่ยรุมทำร้ายตามคลิปนี้เลยครับเนี่ยตอนชุลมุนเข้าไป
แม่ของคุณแคทบอกว่าตอนนี้ก็ให้ลูกแคทเนี่ยนะมาพักอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยก่อน
ตำรวจช่วยแม่หน่อย มาช่วยกวดขันดูแลหน่อยและดำเนินคดีกับเพื่อนบ้านกลุ่มนั้นด้วยนะ อ่า
แต่เราก็เปิดพื้นที่นะคุณผู้ชมฮะเผื่อฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยฝั่งทางขวาเนี่ย
ที่ยกพวกกันมาเขาอยากจะชี้แจงว่าเฮ้ยพวกเขามีเหตุผลนะจะต้องมาสังสรรค์และเปิดเพลงดังเนี่ย
อาจจะแบบหูไม่ดีไงต้องเปิดดังไว้อะ มาชี้แจงได้นะครับ